คุณผู้ชมครับท่าอากาศยานานาชาติอุตภัวนั้นมีความสำคัญ
เพราะว่าอนาคตนั้นจะมีเที่ยวบินบินตรงไปยังท่ากาศยานแห่งนี้
เพื่อไปเที่ยวต่อยังแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติโดยเฉพาะทางทะเลของภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
ต้องการจะรองรับนักท่องเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้นครับ

ถ้าเกิดว่าท่ากาศยานสุวรรณภูมิรวมทั้งท่ากาศยานดอนเมืองนั้นมีปัญหานะครับ
ตอนนี้การก่อสร้างมีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนติดตามจากรายงานครับ
อาคารผู้โดยสารหลังใหม่หรือหลังที่สองตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอาคารผู้โดยสารหลังเดิม
ที่มีพื้นที่เพียง สองพันหกร้อยสิบ ตารางเมตร
รองรับผู้โดยสารได้ แปดแสน คนต่อปี หรือ สี่ร้อย คนต่อช่วงเวลา
ส่วนอาคารผู้โดยสารหลังใหม่จะมีพื้นที่ สองหมื่นสองพัน ตารางเมตร
หากก่อสร้างแล้วเสร็จตามแผนประมาณกลางปีนี้
จะทำให้ท่าอากาศยานอุตภาวรองรับผู้โดยสารได้ สาม ล้านคนต่อปี
หรือ หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อช่วงเวลา
ปัจจุบันนอกจากเที่ยวบินด้านการทหารยังมีสายการบินเอกชนหลายแห่ง
ตามแผนพัฒนาในระยะแรกยังมีแผนก่อสร้างทางขับ
และลานจอดอากาศยานบนพื้นที่ สามหมื่น ตารางเมตร
ด้านทิศตะวันออกของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่
สำหรับลานจอดอากาศยานจะสร้างหลุมจอดอากาศยานใหม่ สาม หลุมจอด
จากเดิม สี่สิบเก้า หลุมจอด รวมเป็น ห้าสิบสอง หลุมจอด
พร้อมสร้างสะพานเทียบเครื่องบินอีกสองสะพาน
ตามแผนงานจะแล้วเสร็จพร้อมอาคารผู้โดยสารหลังที่สอง
นอกจากนี้จะมีการพัฒนาในส่วนของโครงข่ายคมนาคมทางถนน
ให้เข้าถึงท่าอากาศยานได้สะดวกมากขึ้น
โดยจะขยายทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่ง ระยะทาง ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลเมตร
จากสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจร
รองรับการจราจรได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย คันต่อชั่วโมง
และเตรียมการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายพัทยามาบตาพุด
หรือมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ระยะทาง สามสิบเอ็ด กิโลเมตร
เป็นอีกหนึ่งเส้นทางเชื่อมต่อท่าอากาศยาน
ในระยะยาวยังมีแผนขยายเส้นทางรถไฟฟ้า Airport Rail Link
เชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมายังอู่ตะเภา